ส่วนช่วงนี้ปิดท้ายเช้าข่าวเช้าโซเชียลโดยเฉพาะช่วงสายตรวจโซเชียลนะคะ
ด้วยภาพที่เป็นคลิปแชร์ในโลกออนไลน์
เป็นภาพของงานแต่งงานของเจ้าบ่าวเจ้าสาวคู่หนึ่ง
แต่ผู้ที่ทำหน้าที่เป็นนักดนตรีบนเวทีและตีกลองอยู่คือเจ้าสาวค่ะ

เท่มากและอยู่ในชุดเจ้าสาวด้วย ไม่
และตอนที่ขึ้นไปตีกลองมันมีกลองใหญ่อยู่ข้างล่างเนี่ย
เธอต้องใช้เท้าในการที่จะเขาเรียกว่าอะไรนะ เหยียบเหยียบกระเดื่อง เหยียบกระเดื่อง ใช่ค่ะเป็นกระเดื่อง

มาฟังลีลากลองของเธอกันสักนิดหนึ่งค่ะครับ
นึกว่าจะไม่ได้เห็นเท้าแล้วเห็นไหมกล้องแพนลงมาโอ้โห
ต้องใช้เท้าเปล่าหรือว่าต้องเป็นรองเท้าผ้าใบ
ถ้าเป็นส้นสูงส้นสูงนี่ไม่น่าเหยียบกระเดืองได้
แต่เห็นแบบนี้เท่ดีนะ คือเธอสวย ด้วยเธอเท่ด้วย เออเท่มากๆ เลยใช่
ค่ะมีคนอยากรู้จักนะคะเราก็เลยไปสืบหามาให้จนได้ว่า
เจ้าสาวมือกลองรายนี้คือใคร

รู้จักชื่อของเธอกันหน่อยชื่อว่าหมอโบ
เป็นทันตแพทย์หญิงนัทพัชชะขออภัยนะครับ
พัชนัสการชัยไตรภพ

ทันตแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดล โอ้โห

จะรู้จักเธอในนามของโบ

ร์ทโฟน ต้องดู ต้องหาดูซะแล้วนะ